รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ

วาไรตี้ของเรานี้คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
คุณเคยได้ยินกฎห้ามไปงานศพ มีอะไรบ้าง ครับ
คือคนตั้งครรภ์ นะฮะคนป่วยไข้ คนที่มีแผล คนปีชง
แต่อันนี้เขาเชื่อว่าเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นทั้งหมด
เรื่องนี้ถูกแชร์มากในโลกออนไลน์ถูกแชร์กันเยอะเหลือเกิน
คนใกล้ชิดของเธอนะฮะต่างมีความเชื่อว่า
ผู้หญิงที่มีประจำเดือน ห้ามเข้าวัดเลยด้วยซ้ำไป พี่ ครับ อืม

แล้วก็พวกวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ย เขารอเวลานี้ ครับ
เขารอเวลาที่จะมาเอาชีวิตคืนแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุดฮะ
แต่เรื่องราวทั้งหมดนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ
เราต้องเชิญคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็รู้เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้เนี่ยนะครับ
ไปพูดคุยกันครับไปพบกับเขาเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับบรรดาเพื่อนของน้องแอนนะครับ
ซึ่งเป็นน้องที่โชคร้ายนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ได้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางเลยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องที่มีประจำเดือนแล้วไปงานศพ
จึงได้มีเรื่องราวแล้วก็เหตุร้ายตามมานะครับ

น้องเต็มนะฮะน้องกราฟป๊านะครับแล้วก็น้องจีนะครับ

เป็นเรื่องดังจริงในโลกออนไลน์มีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการไปงานศพ

เรื่องราวของน้องเขาก่อนดีกว่าว่าน้องเขาเป็นอะไรก่อนดีกว่าฮะ
ก็แอนนี่ชื่อคณิตถาที่ทำมานะคะ ชื่อเล่นชื่อแอน ครับผม
แล้วก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จปีสี่
คณะวิทยาการจัดการสื่อสารมวลชนค่ะ

ปีนะฮะขอโทษนะฮะน้องแอนเนี่ยเป็น

เป็นทอมนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตไว้ก่อน
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ พวกคุณเป็นเพื่อนอันนี้ เป็นป้าบุญธรรมใช่ใช่ ใช่
เป็นป๊าบุญธรรมและนี่เป็นแฟน น้องจี เป็นแฟนของน้องแอนนะครับอ๋อเป็นแฟนน้องแอน

ป๊าไปรับหรือว่าไปเจอน้องแอนได้ไงแล้วทำไมถึงได้เอาน้องแอนมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมครับ
ก็เริ่มจาก แอนเป็นเพื่อนลูกสาวก็เข้ามาเที่ยวที่คอนโดบ้านผม
แล้วก็แอนเนี่ยบ้านอยู่ไกลอยู่แถวพุทธมณฑลซึ่งระยะทางไกลจากโรงเรียนมากครับ
ตอนนั้นแอนน่าจะอยู่ได้สักมสี่ลูกสาวก็ขออนุญาตว่าให้แอนนอนอยู่ที่นี่บ้างได้ไหม
เพราะว่าไปมาที่โรงเรียนมันไกลผมก็อนุญาตให้ให้นอนอยู่ที่นั่น
ก็อยู่ที่นั่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน จบม หก ผมก็ได้ถามว่าเรียนจบหรือยัง ครับ
เขาก็บอกผมว่าสอบเสร็จแล้ว แต่พูดอ้ำอ้ำอึ้งเหมือนกับไม่จบ
ผมก็เลยถามต่อว่าแล้วมีอะไรติดขัดเหรอ เขาก็บอกว่ายังไม่ได้จ่ายค่าเทอม
พอหลังจากนั้น แอนก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านมีปัญหานิดหน่อยเรื่องการเงิน
ผมก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่เป็นไรไปถามดูว่าค่าเทอมเท่าไหร่
แล้ว เดี๋ยวมาเอากับป๊านะ แต่แอนก็บอกว่าหกปี ครับ ฮะ
ปีหมายถึง ไม่ได้จ่าย มหนึ่งถึงมหก ไม่ได้จ่ายเลย
เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ แปดพันกว่าบาท

ให้หมดทั้งหมดครับเพราะผมมีความตั้งใจว่าเขาเป็นเด็กขยัน
ผมก็ตั้งใจว่าให้เขาจบเสร็จก็จะไปเรียนมหาลัยต่อ
ก็จะส่งเขาเหมือนกัน ส่งครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คืออยู่ที่ผมหมด
เหมือนลูกคนหนึ่งอะครับ แล้วเขาก็ช่วยงานบ้านครับผม
เรื่องบัญชงบัญชีของ เขาจะช่วยทางด้านผมหมดเลย

แล้วก็ผมก็เป็นผู้จัดการนิติที่คอนโดด้วย

คือหมายถึงตลอดระยะเวลาตั้งแต่เขาเรียนมสี่
เป็นต้นมาเขาใช้ชีวิตอยู่กับป๊ามาตลอด
ประหนึ่งลูกจริงเลย ใช่
แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกกันว่ามีการแชร์กันในโลกออนไลน์
จนเป็นเรื่องฮือฮากันมาก
ใครเป็นคนเอาเรื่องนี้ไปแชร์ในโลกออนไลน์ฮะ

คือตอนแรกบอกก่อนตอนที่ดูดวงอะไรก็แล้วแต่อะ
พวกหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีความเชื่อนี้อยู่ว่า

ตัวหนูเองหนูเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้พอสมควร
หนูยังไม่เคยได้ยินเลยหนูก็เลยแบบอยากจะแชร์ว่า

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นอุทาหรณ์เตือนด้วยว่า

วันที่เกิดเหตุนะครับเป็นวันที่เท่าไหร่นะฮะ
แล้วเห็นบอกว่าไปเองยังเจอน้องแอนอยู่เลย
ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวา

ปกติตอนเย็นเนี่ย แอนก็จะอยู่กับผมตลอด อืม

ห้องทำงานผมกับร้านร้านค้าผมก็จะอยู่ตรงข้ามกัน
ผมก็จะเดินสวนจากร้านค้า
แอนจะเดินออกจากห้องทำงานจะสวนกันพอดีช่วงนั้น
แอนออกจะไปก็ขึ้นไปบนคอนโดห้องตัวเอง

หลังจากแอนเลิกงานจะไปกินข้าวกับจี
ไปกินข้าวกันที่ไหนอะไรยังไงฮะวันนั้น
วันนั้นคือหนูนัดกับเพื่อนของฝั่งหนูไว้ว่า

เดือนนะฮะแล้ววันนั้นก็คือออกไปทานข้าวกัน
ก็นั่งซ้อนกันไป ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ทั้งสองคนเลยใช่ค่ะใช่ไม่ ได้ใส่

ถ้าแอนมีคนซ้อนแอนจะขับรถไม่ถึงหกสิบค่ะ

ก็คือพอก็ขับไปอะค่ะพอจะถึงที่เกิดเหตุ

ประมาณพอล้อลงไปได้อะค่ะแล้วมันจะเป็นรอยแตก
จังหวะนั้นนะคะแล้วแอนตกไปที่ร่องนั้น
แล้วเหมือนว่ารถมันสายเหมือนมันเสียหลักไปแล้วอะค่ะ
รถมันก็สายสายไปสายมาแล้วเหมือนกับว่า

ตัวหนูหนูมั่นใจเลยว่าหนูกอดเขาแน่นมาก
คือตอนนั้นหนูคิดว่าล้มยังไงก็ล้มแน่ๆ
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
คือภาพมันช้าไปหมดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

หลุดออกจากรถ น้องกระเด็นตกลงมา ใช่ค่ะ

หนูเห็นเขาอีกทีก็คือตัวเขานอนอยู่กับแท่งแบรีเออร์ค่ะ

คือแค่เขาไม่รู้สึกตัวแต่หนูได้ยินเขาร้องไห้
เสียงเขาร้องไห้หนูก็เรียกเขานะคะว่าแอนแอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเขาเหมือนปกติอะค่ะเหมือนคนนอนปกติเลย
ไม่เป็นอะไรเลยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย

คุณยังมั่นใจว่าคุณแอนยังไม่ได้เสียชีวิต

แต่ความเป็นจริงเนี่ยผมไปจำลองเหตุการณ์หลายครั้งแล้ว
ระยะมันใกล้กับแท่งเวลาเวลาขับไปถึงเนี่ย

ป๊าคิดว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแล้ว

คือจริงแล้วก่อนหน้านั้นสักครึ่งเดือนเนี่ย
ผมเป็นคนอาจจะมีเซนต์นิดเกี่ยวกับเรื่องรางสังหรณ์
ตาผมเนี่ย ถ้า กระตุกตลอดเวลาทั้งวัน

ผมรู้แล้วว่าจะต้องมีเหตุร้ายที่ในบ้าน
พอผ่านมาเรื่อยจนถึงครึ่งเดือน
วันที่สิบห้าผมก็เดินทางไปประจวบ
ขากลับบ้านผมก็เกือบประสบอุบัติเหตุ อืม
วิ่งขวาอยู่แล้วใช้ความเร็วอยู่
แล้วมีรถหกล้อตัดหน้าทันที
ซึ่งผมเบรกเนี่ยยังไงแล้วผมคิดว่าชน
แต่ว่าทำไมถึงเอาอยู่ไม่รู้
ซึ่งมันกระทันหันมากประมาณร้อยสี่

พอหลังจากนั้นผมก็คิดว่าตรงนี้หรือเปล่า
ที่เป็นรางสังหรณ์ของผมซึ่งผมก็คิดว่ามันหายแล้ว

วันที่สิบห้าผ่านวันที่สิบหกก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
จนวันถึงที่วันที่สิบเจ็ดก็ยังเป็น
พอหลังจากเกิดเหตุแอนผ่าตัดเสร็จ
นั่นแหละ ตากระตุกผมหาย

ช่วงนั้นน่ะช่วงที่แอนออกจากคอนโด
ปุ๊บเนี่ยผมนั่งอยู่ที่ร้านค้าซึ่งจะหันหน้ามาเจอแอนแน่นอน
ตอนขี่มอไซค์ออกแอนก็ออกไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็จะมีเด็กที่ทำร่วมกตัญญูอะไรพวกนี้
วิ่งมาตามที่บ้านสองคนบอกว่าที่บ้านเกิดอุบัติเหตุ

พอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยผมไม่เจอแอนแล้ว
ก็จะเจอคนคนหนึ่งซึ่งเขาเห็นในเหตุการณ์

เขาบอกว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
เห็นแอนเนี่ยหักหลบอะไร

เขาพูดนะฮะแอนหักหลบอะไรสักอย่างหนึ่ง

พอหลังจากนั้นเนี่ยผมผมคุยคร่าวๆ

หนูจ๋า ตอนที่หนูนั่งไปหักหลบอะไรไหมลูก น้องจี

แต่เหมือนประมาณว่าแอนพยายามจะไปทางขวาค่ะ
แต่หนูรู้สึกว่ามีการหักหลบจริงไหมคะ ตอนนั้น
ตอนนั้นหนู ใช่ใช่หนูไปแล้ว วูบไปแล้ว เขาวูบไปแล้ว

คุณหมอเขาออกว่าต้องพาไปเอ็กซเรย์ที่สมองก่อน

เอ็กซเรย์กลับมาแล้วคุณหมอเขาบอกว่า

เพราะ สมองเลือดคั่งอยู่ที่สมอง

แต่เห็นบอกว่าระหว่างที่วิกฤต

คุณกราฟกับน้องเต็มเนี่ย ได้ยินเสียง
ตอนนั้นผ่าเสร็จแล้วค่ะผ่า
แล้วก็เฝ้ากันมาตลอดทั้งวัน
คือไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยแล้วก็

ก็เลยคุยกันว่าเออกลับไปอาบน้ำที่ห้อง

ก็ตอนแรกก็ต่างคนต่างนอนแล้วก็คุยกัน
หนูก็ได้ยินเสียงแต่ก็ไม่กล้าบอกเพื่อน

ไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้ว

คือหนูอะได้ยินเสียงแบบ ตลอด

แล้วหนูก็ก้มลงไปดูใกล้ๆหน้ามันมันหลับ

แต่เสียงเสียงร้องไห้เนี่ยมันมันไม่หายไปสักที

หนูออกมาจากประตูออกมาจากห้องน้ำหนูก็เลยพูดลอยๆว่า

แต่ว่าก่อนก่อนหน้าที่จะได้ยินเสียงเนี้ย
คือหนูสองคนคุยกันคุยกันเล่นแบบ
คือว่าเรามีกันอยู่สี่คนในมหาลัยอะพี่

ถ้าสมมุติว่ามีนางฟ้าหรือเทวดามาให้พรได้ข้อหนึ่งอะ
ตัวกูอะขอให้แอนหาย

แต่ต้องแลกกับสิ่งสิ่งหนึ่งนะ

ก็เลยถามกลับกันคุยกันเล่นๆว่าแลกกับอะไรอะ
แลกกะดวงตาคนละข้าง ยอมไหม

พอจบคำว่ายอมเสียงร้องไห้ก็ดัง
ให้แลกดวงตาคนละข้างแล้วแอนฟื้นยอมไหม

จนหนูพูดว่า เลิกร้องได้แล้วเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้ว ใช่
แต่เห็นบอกคุณกราฟเองได้เอาวันเดือนปีเกิด

ไปให้คนที่ถือศิลป์เขาดูดวงชะตาให้ด้วยใช่ไหม?

คือไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วคือทำบุญก็แล้ว
ทำอะไรที่ว่าเขาว่าดีก็ทำเพื่อให้เพื่อนรอดเพื่อนหาย
ก็เลยเอาเอาวันเดือนปีเกิดของแอน
แล้วก็เวลาตกฟากปีนักษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปดู
ไปดูดวงชะตาเขาก็บอกว่า
แอนเนี่ย ชะตาเนี่ยตกอยู่เลข
สอง ยี่สิบสอง สองหมายถึงสองข้างหน้าหมายถึงผู้ชายหามศพ
สองข้างหลังก็หมายถึงผู้ชายหามศพ
ก็เหมือนเหมือนคนหามศพลงศพอะพี่ หามหัวหามท้ายแล้วก็แอนเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ หามหัว
ชะตาทั้งหมดเนี่ยคิดแล้วเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ เพราะอะไร

คือตาย คือตายเขาก็ถามหนูว่าเนี่ย
คนนี้ไป งานศพมาใช่ไหม
แล้วเป็นเมนไปงานศพทำไม
นี่ คือ หมายความว่าคนที่คุณเอาดวงไปให้เขาดู เนี่ย หนูก็ งงใช่ ใช่
บอกว่าเนี่ยคนที่คุณเอาดวงมาให้ดูเนี่ย
เขาไปงานศพมาใช่ไหม แล้วมีเมนด้วยไปงานศพทำไม ใช่ ใช่แล้วคือปกติแล้วแอนแอนกับหนูเนี่ยจะเป็นประจำเดือน พร้อมกัน พร้อม
ทุกครั้ง หนูก็เลยมานั่งคิด
ล่าสุดแอนไปงานศพของเพื่อน
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มีเมนนี่หว่า

เลื่อนหาหาหาหามันจะแท็กมันจะเช็คอินไว้

ไปวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกา
เขาก็บอกว่าเนี่ยที่แอนไปงานศพเนี่ย

เวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยทุกอย่างมันเปิดโล่ง

มาแล้วมันมีสิ่งสกปรกอยู่ในร่างกาย
สัมภเวสีพวกนี้เขาก็จะมาดูดมากินมาอะไรอย่างนี้ได้
แล้วจังหวะแอนดวงตกพอดี
แล้วไปเจอกับเจ้ากรรมนายเวรพอดี

พอดีทุกอย่างมันเหมาะเจาะหมด สัมภเว ทั้งเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วก็ พวก
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยมีวิญญาณก่อแข้งก่อขาตามมานะอย่างเงี้ย
แต่ที่แน่ตอนนั้นที่คุณเอาดวงชะตาเขาไปดูเนี่ย

ผ่าตัดออกมาแล้วตอนนั้นคุณหมอบอกไหมครับ
ว่าอาการเนี่ยหลังจากผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไง

เนื่องจากสมองได้รับความกระทบกระเทือนค่อนข้างรุนแรง

ไม่สามารถที่จะรักษาได้
คุณหมอพูดทำนองว่าน่าจะไม่พ้นคืนนั้น
หลังจากนั้นก็ผ่านไปได้คืนนึงคืนที่สอง
น้องก็ยัง ยังอยู่ ก็ยังอยู่

แต่ ก็พอพอพ้นไปได้สักคืนที่สี่มั้ง เขาสู้
พวกนี้ก็พยายามผมฟังเขาเล่า
เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับไปดูเนี่ยผมปกติผมไม่ค่อยเชื่อ
แต่ถึงเวลานั้นแล้วอะไรก็ต้องเอาแล้ว อืม

คืนนั้นเป็นคืนที่ยี่สิบ ยี่สิบ

ผมก็เตรียมว่าจะทำสังฆทาน
ชุดเดินทีละคนเข้าไปให้แอนถือ
เราก็จะไปทำสังฆทานที่วัด
ผมก็เลยเข้าไปขออนุญาตที่ที่โรงพยาบาลว่าครับ

ไม่ต้อง เดี๋ยวเขานิมนต์พระมาให้ที่นี่

คือเขาพูดเหมือนกับว่าเขารู้ว่าน้องไม่รอด

ป๊าต้องไปจุดทูปบอก แอนที่เกิดเหตุนะ
ผมก็เลยบอกว่าไอ้แอนมันยังไม่ตาย

ไปเคาะเรียกตรงแท่งนั้น ตรง

ก็บอกว่าแอนแอน

ซ้อนท้ายป๊ากลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้

น้องไปคืนนั้นเลย

เวลาตีสาม ตีสามสิบห้านาที สิบห้า

คืนนะฮะแต่เห็นบอกว่า